ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวขีดเส้นใต้เมืองไทยก็จะพูดถึงเรื่องโครงการ

ในมุมของอาจารย์เนี่ยเอ๊ะมันจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นจริงหรือไม่
เพราะอะไรถึงคิดขนาดนี้กับอีกหนึ่งโครงการค่ะ
ก็คือเรื่องกลงโครงการเที่ยวด้วยกันนั่นเอง

มันมีเรื่องกลงการทุจริตอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราไปขีดเส้นใต้พร้อมกัน
กับอาจารย์สุภาพเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
คุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องคนละครึ่งเป็นข่าวใหญ่เป็นเรื่องใหญ่จริง
ผมบอกแต่เมื่อวานแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวเป็นเรื่องใหญ่
ข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเงินอย่างเดียวนะครับ
ครั้งก่อนก่อนที่รัฐบาล ออกโครงการต่างๆมาแจกเงิน ห้าพัน อันโน่นอันนี้เนี่ย
คนที่เขาพอมีฐานะหน่อย เขาไม่สนใจครับ
ไม่ใช่ไม่สนใจเขาคิดว่าเขาสละสิทธิ์ให้คนที่มีรายได้น้อย
คนเดือดร้อนจริงเราอย่าไปแย่งกับเขาเลย
แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่ครับ
เงิน สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย ไม่ได้มีความหมายตรงตัวเงิน
แต่มีความหมายตรงที่ว่าคนที่ลงทะเบียนได้เนี่ย
เขามีความภูมิใจที่เขาลงทะเบียนได้
มีคนโทรมาเล่าให้ผมฟัง เพื่อนเพื่อนกันเป็นผู้หญิงสี่ห้าคน

หาร้านเท่ๆเช็คอิน ข้าวร้านกาแฟเขาขึ้นป้ายว่ารับคนละครึ่ง
คนที่เข้าคนละครึ่งได้เนี่ยโอ้โหถือโทรศัพท์เดินริ้วไปเลยนะ
นี่ฉันมีแล้วมีแล้วคนละครึ่ง
คนที่เข้าไม่ได้และไม่มีคนละครึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนหลังเขา
ตัวเองเหมือนคนไม่ทันเทคโนโลยี
ตัวเองเข้ากับเขาไม่ทันอายเพื่อนนะครับ
เวลานี้ปรากฏการณ์มันเป็นอย่างนั้นแล้ว ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา
ฉะนั้นโครงการคนละครึ่งเนี่ยไม่ใช่คนที่มีรายได้น้อยอย่างเดียว
คนมีตังค์ คนมีตังค์ก็อยากลงให้ได้
เอาไว้อวดเพื่อนว่าฉันเข้าได้แล้วนะ ฉันลงได้แล้วนะ
บางคนเนี่ยขี้เกียจตื่นเช้ามอบหมายให้ลูกให้หลาน
ฝากบัตรประจำตัวประชาชนไว้ช่วยลงให้ที
เอาบางทีถ้าคนทำงานบ้านเขาลงได้ฝากให้ลงให้
ฉะนั้นปรากฏการณ์เรื่องคนละครึ่งมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียว
แต่มันคล้ายๆเป็นเรื่องศักดิ์ศรี เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของความทันสมัย
เป็นเรื่องของ อวดกันได้ว่า ไม่ตกสำรวจ
เออมันกลายเป็นเรื่องอย่างนั้นไปแล้ว
ผมว่าชดเชยความรู้สึกยากครับ
คุณจะเยียวยายังไงล่ะต่อให้เอาเถอะนะ
คุณเอาเงิน สามพันห้าร้อย มาชดเชยให้ก็ไม่ใช่
มันไม่มีทางทำอย่างนั้นได้อยู่แล้ว
และถ้าจะเยียวยาโดยให้คนไปซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อเครื่องแล้วมีส่วนลด
อันนั้นก็ยิ่งเท่ากับว่าเป็นการโปรโมชั่นให้คนไปซื้อของ

เรื่องใหญ่ตรงที่ว่าทำยังไงให้คนที่ลงทะเบียนรอบแรกไว้ได้
แปลว่าเสมือนว่าลงทะเบียนแล้ว คนเหล่านี้ควรจะได้สิทธิ์ก่อน
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาอดใจรอคราวหน้าไม่ต้องตื่นขึ้นมารุ้น
เขาจะได้รู้ว่าเออ นี่แหละมีการเยียวยาจากกระทรวงการคลัง
ผมว่าทำได้นะครับ ไปลองดูอย่างที่คุณน้ำแข็งว่าเขาลงทาง มือถือก็มี
ลงทางคอมพิวเตอร์ก็มีลงทางโน้ตบุ๊กอะไรต่อเอามาให้หมด
แล้วก็มาสำรวจกันว่าใครบ้าง ที่ ลงทะเบียนแล้วกรอกประวัติกรอกอะไรต่ออะไรแล้ว
คนจะได้สิทธิ์ก่อน แล้วคนพวกนี้เขาจะได้มีความรู้สึกว่าเขามีโอกาสรอวันหน้า
ส่วนเรื่องทางเศรษฐกิจ ไม่ต้องห่วงครับรู้กันอยู่แล้วว่า คนละครึ่งเนี่ยมันได้ผล
มันได้ผลต่อพ่อค้าแม่ค้า ที่ไม่ใช่เป็นนิติบุคคลรายย่อยไว้อย่างนั้นเถอะ
นี่ข่าวล่าสุดเขาไปสำรวจมาเซเว่นเนี่ยยอดตกไปเยอะนะ
ช่วงที่มีคนละครึ่งเนี่ยเพราะเซเว่นไม่ได้รับสิทธิ์อันนั้น
แต่ร้านที่ข้างๆเซเว่นร้านข้าวต้มร้านหมูย่างร้านหมูปิ้งร้านอะไรต่ออะไรที่อยู่ในซอยได้ผลประโยชน์
อันนี้ตรงเป้าแน่นอน ตรงเป้าแน่นอน
ผมถึงบอกว่า คนละครึ่ง ไม่ใช่มีความหมายสำหรับคนมีตังค์ ที่เรียกว่าเขาจ่าย สามพันห้าร้อย
รัฐบาลจ่ายให้ สามพันห้าร้อย แต่มีความหมายว่า

เขามีศักดิ์มีสีที่จะ ที่จะเข้าไปคนละครึ่งได้
ไปดูเถอะครับ บางทีคุณระดับไฮโซเนี่ยยังอวดกันเลยครับ
พอเมื่อวานนี้ผ่านไปเขาเล่าให้ฟังว่าเธอลงได้ไหมฉันได้โอ้ย
ผมถึงบอกว่า สามพันห้าร้อย ที่จะได้เนี่ย ไม่ใช่เม็ดเงินแต่มันเป็นศักดิ์ศรี มันเป็นเกียรติยศเอ
มันเป็นความรู้สึกว่าเราทันเทคโนโลยีและเรามีความพยายามที่เอามาจนได้
ก็อย่างที่บอกครับ ไปเจอร้านอาหาร ไปเจอร้านคาเฟ่หรูๆเขาขึ้นป้ายคนละครึ่ง
เดินกันไปสี่ห้าคน คนที่มี คนที่ลงได้โอ้โหน่าชื่นตาบานคนที่ลงไม่ได้หงอย
ผมถึงบอกว่าขอให้กระทรวงการคลังคิดให้ดีว่า ต่อไปนี้ถ้าจะมีเฟสใหม่ขึ้นมา
เอาสิทธิ์ตรงนั้นทั้งหมดไปใช้ได้เลย ไม่ต้องลงซ้ำไม่ต้องกรอกประวัติซ้ำ
ไม่ยากครับทำได้ครับ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะพอจะเยียวยากันได้
ทีนี้มาถึงเรื่องประเด็นที่สำคัญต่อมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเราเที่ยวด้วยกัน
โครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ย มีความประสงค์จะช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยว
ให้อยู่รอดในภาวะอย่างนี้เป็นโครงการที่ดีครับ
ไปไปมามาสะดุดเสียแล้ว สะดุดเสียแล้วเพราะท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยว
ท่านบอกว่ามันเกิดการสมรู้ร่วมคิดทุจริตตุกติกกัน
หลังจากตรวจพบว่าโรงแรมขนาดเล็กทั้งหมด สามร้อยสิบสอง โรง
ร้านค้าอีกสองร้อยสองรายการ ร่วมมือกันซิกแซกทุจริต
ทุจริตยังไงครับอ้าวทำชาร์ตให้ท่านดูง่ายๆว่าทุจริตยังไง
ทุจริตเรื่องที่หนึ่ง เช็คอินโรงแรมราคาถูก แต่ไม่ได้เข้าพักจริง
แล้วไปใช้สิทธิ์คูปองใช้จ่ายวันธรรมดาเก้าร้อยวันเสาร์อาทิตย์หกร้อย
ทุจริตอย่างที่สอง เช็คอินแต่ไม่เข้าพักจริง
โรงแรมก็ขึ้นราคาค่าห้องพักร่วมมือกับร้านอาหารหรือร้านค้าที่รับชำระคูปอง
โรงแรมยังไม่กลับมาเปิดแต่ขายห้องพักเหมือนกับกลับมาเปิดเป็นปกติ
ทุจริตแบบที่สี่ ใช้ส่วนต่างของคูปอง เพื่อรับส่วนต่างเต็มจำนวนกรณีร้านค้าเพิ่มราคาอาหารไปมากกว่าเดิม

เข้าพักจริงแต่เข้าพักแบบเป็นกรุ๊ปเหมา
ตั้งราคาห้องพักให้สูง แล้วรับเงินส่วนต่างที่ตกลงกันไว้ ไปแบ่งกันร่วมมือกัน

โรงแรมเปิดขายห้องพักเกินจำนวนจริง
เปิดขายห้องพักเกินจำนวนจริง
เช่นมีห้องพักจริงร้อยห้อง แต่เปิดขายห้องตั้งสามร้อย
จำนวนห้องที่เกินจะนำไปขายต่อให้กับโรงแรมอื่นเพื่อรับส่วนต่าง
ท่านเห็นไหมครับ ดูสิครับ เขาอุตส่าห์หวังดีว่าอยากจะช่วยเหลือให้คนไปเที่ยว
เพื่อจะได้เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนผู้ประกอบการเองจะอยู่ได้
ต่ออายุต่อลมหายใจไปได้เพราะที่ผ่านมามันจะหมดลมกันอยู่แล้ว
แล้วพอเขาออกระเบียบอย่างนี้ มันยังมีปัญญาไปคิดซิกแซก เรื่องจะโกงหลวงกันต่อไปอีก
เออมันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ยังไงฉะนั้นตอนนี้สั่งระงับไว้ก่อน
แต่สั่งระงับไว้ก่อนเนี่ยก็ไม่กระทบกับโครงการนะครับเพราะอะไรรู้ครับ
เพราะว่าโควต้าทั้งหมดที่เขาเตรียมกันไว้เนี่ยห้าล้านห้อง
ใช้สิทธิ์ไป สองล้านห้องแปลว่าใช้สิทธิ์ยังไม่มากเรื่องเที่ยว
เที่ยวด้วยกันเนี่ยยังไม่เป็นไปตามเป้า มันจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ไม่เป็นไปตามเป้า
มันยังเหลือห้องอีกตั้งสามล้านห้อง ฉะนั้นตอนนี้ที่ระงับไว้ก่อนเนี่ยไอ้
ล้านห้องเนี่ย ยังใช้ได้อยู่ ก็หวังว่าสามล้านห้องนี้ ที่เหลือเนี่ย
คงไม่เกิดการทุจริตกันรอบสองอีก อันนี้ก็ ไม่ควรจะตุกติกกันครับ
เพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ ก็คือว่าถ้าถ้าคนไม่ไปเที่ยวโรงแรมก็อยู่ไม่ได้
พนักงานก็อยู่ไม่ได้ ร้านอาหารก็อยู่ไม่ได้ร้านขายของที่ระลึกก็อยู่ไม่ได้
พวกผมไปสมุยมา โอ้โหไม่น่าเชื่อยังกับเมืองร้าง ไปตามโรงแรมไปทั้งห้างศูนย์การค้าไปร้านอาหารยังกับโรงแรมร้างครับ
มันเป็นไปได้ยังไงมันทำกันได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอครับฉะนั้นหวังว่ารัฐบาลควรจะมีกำลังใจต่อเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยว
ผู้ประกอบการอย่าบูดอย่าเบี้ยวอย่าซิกแซกอย่าตุกติกอย่าทุจริตเงินหลวงครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับแหมก็เป็นเรื่องที่เราก็สนใจกันอยู่ในช่วงนี้เลยนะฮะทั้งสอง โครงการด้วยนะครับ ค่ะ